อีกหนึ่งเรื่องอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เป็นคลิปเป็นผู้หญิงเหมือนกันนะคะ
แต่เป็นเหตุการณ์ที่ชาวเน็ตก็เห็นแล้วสะเทือนใจ
เหตุการณ์ของหญิงสาวคนหนึ่งใช้ขันนะคะฟาดศีรษะของหญิงที่เป็นยาย
แล้วก็ทำท่าทีที่ชาวเน็ตเห็นแล้วสะเทือนใจค่ะ
นี่คือคลิปเหตุการณ์สะเทือนใจที่แชร์กันมากในขณะนี้นะคะ
ผู้หญิงในชุดกระโปรงสีน้ำเงินคล้ายกับหญิงตั้งคัน
กำลังอาบน้ำให้กับคนชรา แต่ว่ากระทำด้วยความรุนแรง
ทั้งใช้ขันฟาดไปที่ศีรษะหลายครั้ง
รวมถึงตักน้ำราดใส่ราดราดราดแบบไม่ปราณีนะคะ
ยังปล่อยให้ยายชะลาถูสบู่เองสระผมเอง
พออาบน้ำให้เสร็จแล้วก็ปล่อยให้เดินกลับเข้าที่พักไปเอง
อย่างไม่สนใจใยดีค่ะ
คลิปนี้เนี่ยความยาวเต็มอยู่ที่ประมาณ สี่ นาที
เล่าว่าชั่วจริงๆแชร์ให้เป็นข่าวเลยครับ
ล่าสุดยอดวิวพุ่งสูงไปถึง ห้า ล้านครั้งแล้วนะคะ

กว่า ห้าหมื่น ข้อความค่ะ
ส่วนใหญ่ในข้อความก็เป็นในเชิงตำหนิ
วิพากษ์วิจารณ์ประนามการกระทำของหญิงในคลิปนะคะ
บางรายบอกว่าดูแล้วรู้สึกสลดหดหู่เป็นอย่างมาก
แล้วก็เรียกร้องให้เจ้าหน้าที่รัฐเข้ามาช่วยเหลือโดยด่วนค่ะ
แต่เรื่องนี้แชร์กันเยอะ
เราไปตรวจสอบต่อนะคะทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเรา
ตรวจสอบที่มาของคลิปวิดีโอ
พบว่าไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะ
แต่เป็นเหตุการณ์ในประเทศอินโดนีเซียค่ะ

เผยแพร่คลิปเอาไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา
เขียนข้อความร้องให้ช่วยคุณยาย
ที่ถูกหลานสาวซึ่งกำลังตั้งท้อง
ทรมานทุบตีร่างกายทุกวันค่ะ
ขณะที่แฟนเพจเฟซบุ๊คชื่อดังของอินโดนีเซียนะคะ
ก็ได้โพสต์ข้อความรายงานว่า
หลานสาวในวัยสามสิบปีกระทำรุนแรง
และทุบตีคุณยายที่มีอายุ เก้าสิบสอง ปี
ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายพัฒนาสังคมและมนุษย์
กรมสวัสดิการสังคมของอินโดนีเซียนะคะ
ก็ได้เข้าไปช่วยเหลือเมื่อช่วงเช้าของวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
โดยก็ได้ส่งตัวของหญิงชราไปรับการรักษา
แล้วก็พูดคุยเจรจากับคนในครอบครัว

เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นอีกนะคะ

แต่ก็เป็นเหตุการณ์ที่สร้างความสะเทือนใจให้กับคนที่รับชมอย่างมาก
เป็นหลานสาวกับคุณยายแท้

หัวใจสั่นเบาเลยนะ